สวัสดีค่ะอ้าวขอโทษผิดเป็นพี่คิวเหรอ ถูกใส่ไข่ ใหม่ สด
ให้เยอะ เจอกันวันจันทร์เธอกินข้าวให้เรากินปลาให้เสร็จก่อนเนาะ
ก่อนจะเข้ารายการ ให้ อืม ทันวิ่งเข้ามาทันแล้ว อืม
เสียงโอเคไหมเสียงโอเคไหม เสียงโอเคนะครับ อืมโอเคแล้วล่ะ
เสียงพี่โอเคไหมเสียงโอเคไหมเช็คไมค์หน่อยนะ แองจี้ติดไวเลสยัง อ๋อไม่ต้องติดเนาะ
เนี่ยกำลังกำลังชื่นชมอะว่าเห็นดวงดาวดวงใหม่
คุณแม่นะพี่หนุ่มหนูชื่นชมมากเลยอะเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาแม่มาคนดีอะ
อ้าวคุณต้องไปอีนี่เนี่ยแว้งเมื่อวานไทยรัฐนิวโชว์มาแว้งใช่ไหม
ใช่ใช่ อีหนุ่มฉันนั่งดูอยู่พอดีเมื่อวานไทยรัฐนิวโช
ไอ้นี่ก็ไปถามเขาไอ้บ้า พี่อุ๋ยถามไม่ใช่หนู ไปถามอยู่นั่นน่ะ
อีบ้า ทำไม ไม่เดี๋ยวก่อน คือถามอีกว่าฉันไปฉันก็ต้องไปอยู่แล้ว
บอกว่าเห็นเมื่อวานคุณมดดำไปใช่ไหมอย่างงี้ ไป คือทั้งงานไม่เห็นใคร

ผัวตั้ม เดินกับผัวตั้มทนายตั้ม เดินคู่กันเลยทนายตั้ม โอ้โหแบบแต่ตั้งงาน ไม่ได้เดินคู่เลยเธอ
มีแต่คุณสองคนเลยโอ้ทำไมอะ
คนอื่นก็เยอะแยะดาราเยอะแยะมีตรงตรง นานๆคงออกงานที
ธรรมดาคุณไม่ค่อยให้เกียรติใคร
ของคุณนะทั้งงานศพงานแต่งงานคุณไม่ค่อยไป

จริงงานศพฉันไปครบนะเธอ

ดูเรื่องโควิดหน่อยเพราะว่าตอนนี้หลายคนตกใจ

แล้วยอดผู้เสียชีวิตก็ยังสูงด้วย

วันนี้เนี่ย สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสามสิบ ราย
เสียชีวิตหกสิบเก้ารายค่ะ
วันนี้เนี่ยลงมาอยู่ที่หมื่นห้าแต่ก็คือรวมแล้วเนี่ยก็ประมาณ สามสี่ หมื่นอยู่ดี
ถือว่ายังเยอะอยู่อะนะคะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็บอกว่า
เดี๋ยวนายกเนี่ยจะเป็นประธานการประชุมสอบคอชุดใหญ่
ในวันศุกร์นี้ สิบแปด มีนาคม คาดว่าทางกระทรวงสาธารณสุข
แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาคงจะมีการเสนอปรับมาตรการ
ทั้งเรื่องการควบคุมเฝ้าระวังแล้วก็ป้องกันโควิด
สอดคล้องกับสถานการณ์การแพร่ระบาดด้วยนะคะ
แล้วก็น่าจะเป็นข่าวดีเพราะเขาบอกว่าน่าจะมีการพิจารณา
คลายล็อกอีกเรื่องกิจกรรมต่างประชาชนจะได้สามารถใช้ชีวิต
อย่างปกติได้มากยิ่งขึ้น โดยแผนที่เขาบอกเอาไว้ว่า
จะเปลี่ยนให้โรคโควิดเนี่ยเปลี่ยนจากโรคระบาดใหญ่เป็นโรคประจำถิ่น
ก็คือเขาตั้งเป้าเอาไว้คือหนึ่งกรกฎาคมใช่ไหมคะ
มันก็จะเป็นแผนระยะเวลาสี่เดือนเขาบอกว่าสามบวกหนึ่ง
โดยระยะที่หนึ่งก็คือตั้งแต่ สิบสอง มีนาคมก็คือวันที่วันเสาร์
ระยะต่อสู้ในที่นี้คือกดให้ตัวเลขเนี่ยมันอยู่ต่ำใน
ในข่ายที่จะถูกย้ายไปเป็นโรคประจำถิ่นได้นะคะ
ก็ต้องสู้ไม่ให้ตัวเลขสูงขึ้นไปกว่านี้ก็จะมีมาตรการต่างออกมา
ระยะที่สองคือเดือนเมษายนถึงพฤษภาค
คมค่ะก็จะเป็นการคงระดับผู้ติดเชื้อไม่ให้สูงขึ้น

ตอนนี้เรารุ้นอย่างเดียวจริง
คือยาตอนนี้ค่อนข้างจะเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะ
ที่เขาบอกว่าทางจีนเป็นคนคิดค้นขึ้น

เพราะฉะนั้นระยะที่สองเนี่ยก็

ก็คือปลายพฤษภาคมจนถึงสามสิบมิถุนายน
จะเป็นการลดจำนวนผู้ติดเชื้อให้เหลือ หนึ่งถึงสองพัน ราย

ก็คือหนึ่งกรกฎาคมเป็นต้นไป

ก็คือจะเปลี่ยนให้โรคระบาดใหญ่
มันกลายเป็นโรคประจำถิ่นให้ได้นะคะ

ก็คือกลุ่มคนที่ผู้สูงอายุหกสิบขึ้นไป

ส่วนที่โลกออนไลน์เขาแชร์กันเยอะมาก
เป็นคลิปที่โอ้โหชาวเน็ตฟาดแบบฟาดยับเลยเหมือนกัน

แต่ว่าประมาณนี้คือน้องงอแงอะไรอย่างนี้

คือมินว่ามันเป็นอารมณ์ตกใจของน้องด้วย

เออก็ทำเขาก่อนอะไรอย่างนี้
เด็กเขาก็คงเหมือนเหมือนสัญชาติยานอะ

เขาบอกว่านี่พ่อแม่ยังใจดีนะมาห้าม

เรามีมั้งไหม อืม
เนี่ยเขาแชร์กันเยอะแต่ต้องเปิดเบอร์หน้าน้องด้วย

ที่ต้องน่าติดตามคือเดี๋ยวจะมีนายกจะประชุมสอบ

แล้วดูซิว่าไอ้การเปลี่ยนเป็นโรคประจำท้องถิ่นปุ๊บคราวนี้มิ้น
คือคำถามที่ประชาชนกลัวที่สุดคือ
ครั้งแรกสี่ครั้งแรกรักษาฟรี
ถ้าสมมุติมันเป็นโรคประจำท้องถิ่นเอาละเรารู้แล้วประกันโรคประจำถิ่นประจำถิ่นเนี่ย
หนึ่งประกันมันไม่มีไอ้ประกันที่แบบเจอจ่ายจบอะไรอย่างเงี้มันไม่มีแล้วถูกต้องปะ
ประกันชีวิตยังใช้ได้อยู่ประกันตามสิทธิ์
เขาก็เลยบอกว่าไอ้คำว่าประกันตามสิทธิ์เนี่ย
เขาก็เลยถามพ่อค้าแม่ค้า ทั่วไป
หรือคนทั่วไปที่ทำมาหากินเนี่ยจะทำยังไงกับการรักษา
ประกันสังคมอาจจะเป็นประกันสังคมอาจจะเป็นบัตรทอง

ก็คือคุณมีสิทธิ์ไหนในการเอาโรคประจำถิ่นในที่นี้
คือลืมโควิดที่มันเป็นโรคน่ากลัวระบงระบาดอะไรไปเลย
ไม่มีแล้ว คิดซะว่าเราเป็นไข้หวัดใหญ่ค่ะ
เราเป็นไข้หวัดใหญ่แล้วเราไปหาหมอเราใช้สิทธิ์ไหน
เหมือนกันทุกอย่างเราป่วยอะไรก็ตาม
แล้วเราไปรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลเราใช้สิทธิ์ไหน

ถูกต้องไหมเหมือนทุกวันนี้ไข้เลือดออกยังน่ากลัวอยู่ไหม

ไข้หวัดใหญ่ลงนู่นลงมันก็ยังน่ากลัวอยู่
เพราะฉะนั้นโควิดกำลังจะเปลี่ยนไปเหมือนไข้หวัดใหญ่

เราก็มีสิทธิ์ไปซื้อยาตามร้านขายยาทั่วไป
ถ้ายามันถูกได้รับการอนุมัติออกมาใช้อะไรอย่างนี้ค่ะ

ถ้าเป็นกันปุ๊บมันไม่มีการรักษาไม่มีการควบคุม

อันนี้ก็เลยต้องรอดูวันศุกร์นี้ที่เขาประชุมมาว่า
ตรการที่เขาจะออกมาเพื่อที่จะสู้เพื่อไม่ให้ตัวเลขอะ
มันสูงมากไปกว่านี้ให้มันต่ำกว่านี้
และมาตรการที่เขาจะคีฟให้ตัวเลขผู้ป่วยเนี่ยมันอยู่ที่เท่านี้
และมาตรการที่เขาจะลดให้ผู้ป่วยมันจำนวนเหลือแค่ หนึ่งพันถึงสองพัน คน
แล้วมาตรการที่จะทำให้มันกลายเป็นโรคประจำถิ่นเขาจะออกอะไรมาเพิ่มเติมบ้าง
ซึ่งเขาวางไว้กรกฎาถูกต้องไหม กรกฎาหนึ่งกรกฎา ใช่ค่ะ มันต้องต้องดูเป็นระยะระยะ
ไปเลยที่เขาไล่มาตั้งแต่มีนาเมษาพฤษภาสามเดือนนี้
ว่ามาตรการใหม่น่าจะออกมาเยอะแล้วก็ข้อปฏิบัติต่าง
เพราะมันต้องประชุมหลายหน่วยงานร่วมกันเพราะว่ามันไม่ใช่แค่สาธารณสุขอย่างเดียว
มันก็ต้องมีหน่วยงานอื่นด้วยว่าแล้วเขาจะช่วยเหลือประชาชน
อะไรยังไงแบบไหนได้บ้างแบบนี้

ก็เหลือเกี่ยวโควิดที่หลายคนกังวลกัน
ไปดูเลือกตั้งผู้ว่าหน่อย
ผู้ว่าคนนี้อยู่นานมากมากแล้วนะแปด
ปีอะแปดปีเท่ากับอย่างนายกตู่นายกตู่จะครบการเป็นนายกแปดปี
สิงหาคมนี้ก็ต้องติดตามกันว่าเฮ้ยผู้ว่าก็อยู่ประมาณนั้น

พัทยาเอ่ยกรุงเทพเอ่ยเราจะได้เลือกกันใหม่แล้ว
สำหรับสมาชิกสภาท้องถิ่นและผู้บริหารท้องถิ่น
ของกรุงเทพมหานครแล้วก็เมืองพัทยาตามที่
สำนักงานกรกตเขาเสนอแล้วมีมติเห็นชอบในหลักการ
ตามร่างแผนการจัดการเลือกตั้ง
ทั้งนี้ตามแผนการจัดการเลือกตั้งเนี่ยมีสาระสำคัญอย่างนี้
กรกตจะออกประกาศกำหนดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น
แล้วก็ผู้บริหารท้องถิ่นของกรุงเทพและเมืองพัทยา
ในวันศุกร์ที่ยี่สิบห้ามีนาคมจากนั้น
ผู้อำนวยการเลือกตั้งเนี่ยประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยนะฮะ
ก็จะโอเคล่ะก็จะต้องเตรียมตัวแล้ว
ว่าคนไทยได้เข้าครูหาแน่นอน
แต่อันนี้เป็นการเลือกตั้งเล็กก่อนก่อนที่จะเข้าการเลือกตั้งใหญ่
นะฮะกรุงเทพมหานครและเมืองพัทยา
จะออกประกาศให้การเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น
และผู้บริหารท้องถิ่นของกรุงเทพมหานครและเมืองพัทยา
ในวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสองพฤษภาคม
หลังสงการค่ะมีเวลาหาเสียงกี่เดือนเมษา
มีนาเมษาพฤษภาก็สองเดือนกว่าสามเดือน

ซึ่งวันสมัครรับเลือกตั้งตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมเราก็จะเริ่มเห็นหน้าเห็นตาของคนที่จะสมัครผู้ว่ากันแล้วล่ะ
เอ็ด มีนาคมนี้ถึงสี่เมษายนนี้นะครับ
เพื่อให้เป็นไปตามแผนการจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นแล้วก็ผู้บริหารท้องถิ่นของกรุงเทพมหานครและเมืองพัทยา
สำหรับการเลือกตั้งจะใช้เขตกรุงเทพมหานครเป็นเขตเลือกตั้งมีผู้ว่ากอทมหนึ่งคน
และอีกอันที่เขาเรียกว่าสกสกสกนั่นแหละ
ก็จะมีสมาชิกสภากรุงเทพมหานครเนี่ยอีกห้าสิบคนตามจำนวนเขต
คือเขตกรุงเทพมีกี่เขตก็เอาตามนั้นแหละ
ตอนนี้เขตกรุงเทพก็มีการแบ่งใหม่เป็นห้าสิบเขตก็จะมีสอกรทั้งหมดห้าสิบคนนะฮะ
ตามเขตเลือกตั้งเลยขณะที่พัทยาทุกวันนี้นายกเมืองพัทยาคือคุณสนทยาคุณปลื้ม
ก็จะมีสมาชิกสภาเมืองพัทยาอีกยี่สิบสี่คนส่วนนายกมีแค่คนเดียวอยู่แล้ว
ซึ่งเขาบอกว่าพัทยาเนี่ยก็ต้องดูกันเหมือนกัน
เพราะว่าโอ้โหยังไม่ทันจะประกาศตัวเลย
เขาก็บอกเฮ้ยมีคนที่จะเหมือนจะโค้นบ้านใหญ่
เขาว่าบ้านใหญ่ของแบบว่าบ้านคุณโป้งคุณปลื้มกันแล้วล่ะ

กรุงเทพมหานครก็ต้องดูว่าใคร

มีดรเอ๊แล้วแน่นอนใช่ไหม
สองพักใหญ่พอชปลพลังประชารัฐยังไม่เห็น
ยังไม่รู้จะส่งใครตอนแรกมีข่าวว่าจะเอามาดามแป้ง

แล้วก็รู้สึกจะมีการประกาศว่ารองผู้ว่า

มีนาคมเป็นวันที่ทุกคนจะต้องยื่นใบสมัคร
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะรู้กันแน่นอนแล้วคุณอัศวินที่ตอนแรกเดี๋ยวลงเดี๋ยวไม่ลง
คุณอัศวินจะลงต่อหรือเปล่าก็น่าสนใจเหมือนกันนะฮะคุณ
สุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์เนี่ยนะฮะดรเอ๊ก็จะลงในนามพักประชาธิปัตย์
คุณชัดชาติไม่ได้ได้ลงในนามพักการเมืองใดนะฮะ ใช่ค่ะ อิสระ ใช่ค่ะ คุณลสนาก็ลงอิสระ
เพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นแล้วทั้งสี่คนนี้ ลงในนามพักแค่คนเดียว
ในนามพักประชาธิปัตย์คือดรเอ เขาก็รู้อีกว่าตอนนี้ที่เห็นแน่แล้ว
อย่างรองผู้ว่ากอทมทุกวันนี้ก็ออกจากตำแหน่งแล้ว
ออกจากตำแหน่งรองผู้ว่าเพื่อที่จะลงสนาม เลือกตั้งของผู้ว่ากรทมเหมือนกัน
อันนี้เราเห็นแน่นอนที่ประกาศตัวแล้วนะฮะคุณอัศวินสรุปลงไหม
เขาเหมือนเท่าที่ฟังคำให้สัมภาษณ์ล่าสุด
นักข่าวก็พยายามถามตอนที่เขาไปลงพื้นที่นะคะว่าจะลงไหม
เขาก็ยินดีอยู่แล้วแล้วก็เขาก็คิดว่าก็ยังคงมีคนรักเขาแหละ
ประมาณนี้ อืมนะเพราะเขาเป็นถือว่าเป็นผู้ว่าที่อยู่ในตำแหน่งนานพอสมควร
นานที่สุดแล้วมั้งตอนนี้ตั้งแต่เรามีจริงแล้วอยู่ผู้ว่ากรทม.
วิโรธอีกคนหรือเปล่าคะอ๋อคุณวิโรธคุณวิโรธคุณวิโรธใช่
คุณวิโรธลาออกจากพักเก้าไกรจากการเป็นสมาชิกสภาพผู้แทนราษดรนะฮะ
แล้วก็ตอนนี้เตรียมลงผู้ว่าซึ่งทางพระเก้าไกรเขาส่งอย่างเต็มตัวอยู่แล้ว
เดี๋ยวเรามาดูกันอีกเขาบอกว่าครั้งนี้สีสันก็จะเริ่มเห็นมากขึ้น
เพราะฉะนั้นวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมถึงสี่เมษายนคือสี่วันเนี่ย
เราก็จะเห็นว่าใครจะเป็นผู้สมัครจะมีแบบว่าสีสันจะเป็นยังไงบ้าง
ทันแล้วไม่ทันแล้วครับครับเดี๋ยวกลับมานะแป๊บเดียวแป๊บเดียวนะฮะ
ออนุญาตนะฮะอีกสามสิบวิเอง
คุณอัศวินอยู่ในตำแหน่งกี่ปีห้าปีกว่าตั้งแต่ปี
หมดแล้วฮะสีสันก็จบแล้วก็เดี๋ยวต้องติดตามกันที่สามสิบเอ็ด
เนาะ นะเอ้าไปถึงเรื่องราวของคุณแตงโมนะครับ ก็เมื่อวานนี้ก็เป็นวันสุดท้าย
ที่มีการไว้อะไรให้กับทางคุณแตงโมมีเรื่องราวเกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย
วันที่คุณไปคือวันเสาร์ เป็นยังไงบ้างวันนั้น อืม

ก็คือฉันอยู่ดีแม่เขาก็เดินลงมาจากเวทีที่เขาบอกว่า
จะสู้ต่อเพื่อลูก
แล้วทุกคนก็ตบมือกันแบบว่าโอ้โหดังลั่นเลยแบบ
ไม่แล้วคุณไปกอดกับแม่ได้ แม่เขาเดินมาหาฉัน

ฉันเดินนั่งอยู่กับเอสุภาชัยเขาเดินมาหาฉัน

เขาก็บอกว่าเนี่ยแม่ดูอยู่นะเขาก็ดู

บอกแม่หนูอ่านข่าวแรงไปก็ขอโทษนะแม่อะไรอย่างเงี้ย
ป่ะ ส้นสูง ส้นสูงเหรอแม่ส้นสูง

ส้นสูงเห็นไหมล่ะดีไม่สะดุดบันไดหัวฟาดหน้าไปกับพื้น
อีพลอยไงไอ้พลอยเป็นเพื่อนแตงโมอยู่แล้ว

ก็คือนั่นแหละก็คุยปุ๊บเสร็จแล้วแม่เขาก็ถามเฮ้ยแม่พี่หนุ่มคือแบบว่า แบบแบบ

หนูอยากรู้ตรงไหนที่เขาให้ให้หยอดซองอะแม่

อืมก็ไปวันเสาร์เอาดูของหนุ่มสิเธอจะมาถ่ายอะไรฉันล่ะ

อ๋อเหรอวันเสาร์แม่เขาก็แบบว่าเดินมาคุยอะเขาบอกว่าเนี่ย
ฉันก็ ไม่คงแบบแม่เขาคงจะดีใจมั้งที่แบบว่า แม่แม่แม่สู้ต่ออะไรอย่างเงี้ยเขาถามว่าเหมือนเขาก็ถามว่าเขาทำอะไรผิดอีกหรือเปล่า

คือคุณแม่เองก็เป็นกังวลเหมือนกันอย่างนี้ อืมอืมอืมฮะ
แล้วมีตอนกอดมดดำเก็บไปไปไหนอะไอ้น้ำเอ้ยเปิดให้มันยาว
เสร็จแล้วปุ๊บพี่เอเขาก็เอาทนายตั้มมาตรงนั้น

นี่คือวันที่เขาพาทนายตั้มมาเคลียร์ใจกับคุณแม่ป่ะ
ไม่รู้ฉันไม่รู้ว่าทนายนั่งอยู่ไหน

เพราะวันนั้นทนายตั้มบอกว่าพี่เอเป็นกาวใจให้เคลียร์ใจคุณแม่
แล้วคุณแม่ก็บอก ให้อภัย ทนาย ตั้มร้อย เปอร์เซ็นต์ มา ทำท่าตัดก่อนมาก่อนนะ

อ่าแล้วทีนี้วันนั้นนี่คือมีใครขึ้นไปร้องเพลงข้างบน

คุณไม่ได้ดูเหรอคุณทำอะไรคุณนั่งเมาส์เหรอ
ฉันนั่งอยู่กับกล้องปียะข้างนอกไงเธอคนข้างในเยอะอะ

เออมันนั่งอยู่ในกล้องปียะนั่งอยู่กับพวกแบบข้างนอกอะ
อ่าอ่าแล้วตอนที่ทนายตั้มไปกอดคุณอยู่ไหม

ก็หมายถึงว่าก็ฉันอยู่ข้างหน้าก็คือแม่เขาลงจากเวทีอะ

ออกป่ะเขาจะสู้ต่อไปแค่นั้นเอง
แล้วก็ทนายตั้มเขาก็เดินมาหาแม่พี่เอเป็นคนพามามั้ง
พี่เอบอกแม่นี่ทนายตั้มแล้วเขาก็คุยอะไรกันฉันก็ไม่ได้ฟังอะ

เดี๋ยวรอภาพอะรอภาพนะรอภาพจะมาเดี๋ยวกูเล่าจบไปหมดแล้ว เฮ้ย อืม เนาะ

มันยากมากเลยเหรอวะ

เปลี่ยนเถอะก็นั่นแหละก็แค่นั้นเอง เปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่องกว่าภาพจะขึ้นเรา
เล่าจบภาพพูดแม่เขาบอกว่าเนี่ยเขาก็ดูนึกออกป่ะแล้วก็แบบว่า
หมายถึงว่าเหมือนเขาก็แอบนอยเหมือนประมาณเขาบอกว่าเนี่ย
ที่คนตบมือกันเขาทำอะไรผิดอีกหรือเปล่า
คือที่เขาจะต่อสู้ต่ออะไรอย่างเงี้แล้วเสร็จแล้วปุ๊บพี่เออะ
ก็เลยพาทนายตั้มเนี่ยเข้ามาอันนี้ของอันนี้ไม่ใช่ของวันที่มดดำ

ไม่ใช่ของมะดำเมื่อวานอันนี้ของวันแรกหรือเปล่า วันที่
อันนี้ไม่วันนี้อันนี้เมื่อวานนี่ของเมื่อวาน
เหมือนวันเสาร์คุณแม่ใส่ชุดขาวป่ะคะ แม่ใส่ชุดขาว

แล้วเขาลงจากเวทีปุ๊บเขาก็เดินมาหามะดำเลย
นั่นแหละเสร็จแล้วพี่เอก็เลยพาทนายตั้มมา

แล้วก็เขาคุยอะไรกับทนายตั้มฉันก็ไม่รู้แล้วล่ะ

ว่าคุณแม่เขาก็พอรู้ว่ามันมีกระแสอะไรเกิดขึ้นบ้างใช่ไหม

วันนี้ผมดีใจนะที่แบบว่าแม่เขาตัดสินใจสู้ต่อ

ก็เดินมาม่ำก็ไม่ได้คุยเยอะไง

เพื่อนที่แบบว่าต้องไปเจอคนที่งาน

แต่เมื่อวานนี้ก็จะเป็นอีกวันหนึ่ง
ซึ่งแบบมีประเด็นเรื่องราวเยอะแยะมากมาย อืม

มีพระนี่เขามีการภาพคุยกันแบบนี้นี่เห็นไหมอ่าลองดูนี่
เต้เต้พระดาน ชี้เห็นไหมชี้ชี้ชี้เห็นไหมล่ะ
แต่กระติกไปทุกวันนะหนุ่ม กระติกไปทุกวัน ใช่ค่ะ คือวันที่สองอะ
วันที่สองตอนที่แม่เขาบอกว่ากติกอะหรือแบบตอนแรกแม่เขาจะต้องไปกล่าวขอบคุณแขกใช่ไหมล่ะ
ค่ะ เสร็จแล้วแม่ขึ้นไปปุ๊บแม่ก็ไปบอกว่าเนี่ยแม่จะสู้ต่อปุ๊บ
กติกก็เดินออกเลยเพราะนักกติกเขาคงจะหนีนักข่าวอะถูกต้องปะล่ะว่าอะ
นักข่าวก็ต้องไปลุมถามนางอีกนางก็หนีออกทางด้านลิฟต์แล้วออกไปเลยเหมือนกัน
อืมวันที่ฉันไปอะ รู้สึกวันนั้นที่ฉันไปรู้สึกคนที่บนเรือก็มาหมด
แซนก็มา แซนมาก็แซนมาปุ๊บก็กลับเลยอะเพราะว่าแม่ประกาศปุ๊บ แซนแซนมา
นักข่าวก็รอแบบว่าที่จะสัมภาษณ์แซนเลยอะ
เพราะว่าคือตอน มิ้นอ่านนิวโชว์มันก็เห็นว่านักข่าวก็พยายามไปถามคำถามคุณแซนอยู่เหมือนกัน อืม
แต่ว่าก็เพราะว่าตอนนั้นมันเป็นถือว่าเป็นประเด็นใหม่สุดสุดถูกต้องไหมล่ะ
อยู่ดีตอนแรกคิดว่าทุกคนจะต้องจบวันที่สิบสี่จะต้องเอาวันนี้ที่จริงวันนี้จะต้องเอาร่างแตงโมไปเผาแล้ว
ใช่ใช่ แม่เขาขึ้นไปประกาศเมื่อวันเสาร์ว่าแม่ขอแบบว่าไม่มีกำหนดในการเลื่อนการฌาปนกิจของแตงโมเนี่ยออกไป อ่า
อย่างไม่มีกำหนดทุกคนก็ปรบมือปุ๊บหลังจากที่คนตบมือเขาบอกว่า ก็นี่แหละ
เต้เต้ภารดีนี่นี่ไปแล้วเธอไปแล้วเธอเต้เต้บอกฉันไงเต้เต้บอกไปแล้วไปแล้วไปไหนเธอ
นั่นน่ะหนีแล้วหนีแล้วเธอเขาไม่เพราะว่าทุกคนก็ต้องเมื่อแม่ประกาศว่าไม่เผาแม่จะสู้ต่อ
นักข่าวทุกคนก็ต้องไปรอสัมภาษณ์ถูกต้องไหมล่ะว่าความรู้สึกเป็นยังไงพวกเขาก็เลย
อันนี้คือวันเสาร์ แต่เมื่อกี้คือเมื่อวานนี้ยังเล่าไม่จบ วันเสาร์ ใช่
คือหลังจากนั้นทั้งสองคนเนี่ยก็มีปัญหาคือคือทุกคนมองเหมือนก็มีปัญหามีทะเลาะอะไรกันอย่างเงี้ย
ที่แบบคือมันมีชี้หัว แต่ท่าเต้เต้เป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะเธอ ใช่
คือผมเองอะคืออยู่ในวันงานนี้พอดีแต่ผมเดินไปฉี่อยู่
อืม ตอนเนี้ยผมไปฉี่อยู่พอผมเดินออกมาจากห้องน้ำเสร็จปุ๊บ

ผมก็สารแนนะอยากจะรู้เรื่องไง
เออว่ากระติกมันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
กติกเขาก็เล่าให้ฟังบอกมัน เนี่ยไม่มีอะไร อันนี้ไง
บอกว่าจริงแล้วคือเขาคุยกับทางพี่เต้อย่างนี้อยู่แล้วพี่เต้
เวลาคุยเนี่ยเขาจะมีคนที่ออกท่าทางอะไรแอคชั่นแบบนี้
Action อย่างนี้อยู่แล้ว action อะไรแบบนี้บอกอ้าวก็เลยถาม
ตอนที่ชี้หัวแหละเขาเขาเขาพูดว่าอะไรมันถึงชี้หัวเราอย่างนั้น
อะไรอย่างเงี้ยเอ่อกระติกก็บอกว่าอ๋อเขาบอกว่าก็มึงนี่นะ
คือจริงแล้วถ้าเกิดมึงกลับมาวันนั้นในที่เกิดเหตุนะก็
เรื่องก็ไม่เป็นแบบนี้ เขาก็ชี้หัวอย่างนี้อ่านี่กติกบอกแบบ
แบบนี้เสร็จปุ๊บผมก็ ผมก็โทรไปหาเต้เต้สิผมก็ โทรไปหาเต้เต้
แบบ ติดใจไงมันใช่หรือเปล่ากติกพูดถูกไหม
อะไรอย่างเงี้ยก็เลยโทรไปหาเต้ว่าเป็นยังไงเรื่องมันยังไง
อะไรอย่างเงี้ยก็สาระแหละก็โทรไปเขาก็เต้ก็บอกว่าใช่
พี่เต้บอกใช่เป็นอย่างนั้นเลย อ่าก็ตามที่ก็เลยตรง อืม
กันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งกระติกก็เตือนเต้เต้นะพี่อย่าชี้
พี่อย่าชี้ เดี๋ยวมันเป็นข่าวสุดท้ายก็เป็นข่าวเดี๋ยว
จริงแต่คือคนรู้จักกันอะนึกออกปะล่ะเหมือนเต้เต้
ภรรดาคอยหางานให้แตงโมด้วยนะหนู อ๋อไม่เพราะว่าจริงจริงอะ
เมื่อวานตอนที่มิ้นดูคลิปนี้อยู่กับพี่อุ๋ยมิ้นก็ยังคิดอยู่เลยว่า
คือเหมือนเหมือนปฏิกิริยาของคุณกติกอะไม่ได้แบบแรงกลับอะ
ก็เลยคิดว่าเนื้อเรื่องมันอาจจะไม่ได้รุนแรงขนาดภาพที่เราเห็นหรือเปล่า
ในงานกระติกเป็นคนที่ไม่ค่อยออกมาเจอคนสักเท่าไหร่อยู่แล้ว
เพราะคนโฟกัสไปที่กติกถูกต้องไหม

กระติกจะนั่งมุมซ้าย อ่า มุมซ้ายสุด
หันหน้าเข้าหาเวทีนะเขาจะอยู่ซ้ายสุดของเขาเลย

ช่างมันเถอะเห็นมันนั่งอยู่คนเดียวก็ไม่คุยอะนึกออกป่ะ

ซึ่งเมื่อวานนี้อีกประเด็นนิก

นิกเองก็เลยงงว่าทัวร์จะมาลงน้องนิกทำไม
นี่ก็คือเคยเป็นเป็นเพื่อนที่รู้ใจกับแตงโมอะนึกออกป่ะ
อีกเรื่องหนึ่งเมื่อวานที่เกิดก็คือเรื่องของคุณโตโน่
อ่าค่ะ คุณโตโน่ก็ไปร่วมงานนะครับ
ก็ ในช่วงเวลาหนึ่งตอนนั้นเนี่ย
ตอนที่ผมไปถึงแล้วเนี่ยผมก็อยู่ข้างในใช่ไหม

ก็ยืนคุยกับทางทางอาจารย์ทงชัยแล้วก็คุยกับแม่คุยกันอะไรอย่างเงี้ย

โตโน่ก็อยู่ทางขวามือของผมอย่างนี้
นะฮะเนี่ยพออธิบายปุ๊บเนี่ย

แต่เวลาเราพูดถึงให้ภาพภาพไม่มา

เขาให้โอกาสพี่หนุ่มใหม่อีกรอบนะคะ

คือผมอยู่ตรงนี้ก็คุยกันอยู่อย่างนี้

อยู่ฝั่งนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็ยืนหันเงี้

นั่งอยู่นั่งอยู่เออประมาณอย่างเงี้นั่งอยู่ข้างเนี้ย

แต่ผมก็ไม่ได้เห็นหน้าเขาเพราะเขาใส่หน้ากากอย่างเงี้
แล้วผมเขายาวก็ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าเป็นโตโน่

เสร็จก็หันไปก็เขาผมก็เห็นผู้ชายคนนี้

นั่งมองอย่างเงี้ย นั่งมองอย่างเงี้ย

การมองจุดไหนจุดหนึ่งสักสิบนาทีนานมากนะ

ก็เลยแบบเดินไปดูปรากฏเป็นโตโน่

พอคุยก็เลยแบบเออก็เลยเขาก็เลยมากอดพี่อะไรอย่างเงี้ย

อืมก็คุยกันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไปนั่งไปนั่งจนกระทั่งงานเริ่ม

แล้วเขาก็เห็นว่าโตโน่เนี่ยนั่งอยู่ข้างหน้า
โตโน่เห็นก็เขาก็กอดกัน
เป็นภาพได้แล้วเพราะเราเล่าถึงนี้แล้วภาพก็ต้องมาแล้ว อ่า อาจารย์นี้ นี่ก็จะเป็นภาพนี้
อีกคนนึง คือเป็นคนที่อยู่ในปัจจุบันในชีวิตของแตงโม
คือคนที่คุณตังโมรักมากเหมือนกัน เนี่ยฮะ อืม
ผู้ชายสองคนต่างให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
ว่ามันเกิดเหตุแบบนี้ขึ้น
นะฮะ คือเป็นการให้กำลังใจกันเพราะว่ามัน สูญเสียทั้งคู่ ใช่
ครับสูญเสียทั้งคู่ เนี่ยครับ แล้วก็คุณตังเอ่อ
คุณโตโน่เนี่ยร้องไห้เพราะว่า เหมือนกับที่เขาพูดกันนะฮะ
คือมันมีคลิปคลิปหนึ่งที่ขึ้นมา แล้วคลิปนั้นน่ะ
มันเป็นคลิปที่คุณตังโมเองเนี่ย ทำให้กับคุณโตโน่ในวันเกิด
เนี่ยนะครับซึ่ง คือคุณตังโมเองเนี่ยแกเล่นเครื่องดนตรีชนิด
คูเลเล่ไม่เป็นแกก็ไปฝึกมาแล้วก็มาเล่นให้กับคุณโตโน่
อืมนะครับคือเขาบอกคุณโตโน่เห็นคลิปเนี้ยอืม
ก็เลยร้องไห้ หนักมากอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ค่ะ เห็นบอกพี่ปูมามาปลอบ
ใช่ พี่ปูต้องมาปลอบแล้วก็แบบเหมือนมาแบบกอดอยู่พักหนึ่ง
แล้วก็ไปถึงเรื่องของเสื้อผ้าคุณโตโน่หลายคนก็บอกว่าเอ๊ะ
โตโน่เนี่ยใส่เสื้อชุดสีดำมาเนี่ยเป็นเพราะว่าเสื้อตัวเนี้ย
แตงโมซื้อให้กับสร้อยอะแตงโมซื้อให้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมอะ
ก็เลยโทรไปเช็คกับทางโตโน่โทรไปหาโตโน่พอดีโตโน่น่าจะติดละครอยู่
ก็เลยได้คุยกับทางผู้จัดการก็เลยถามผู้จัดการบอกว่า
เสื้อตัวเนี้ยแตงโมซื้อให้โน่เปล่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สร้อยเนี่ย
ซื้อให้หรือเปล่าปรากฏผู้จัดการบอกไม่ใช่ครับพี่ไม่ได้ซื้อให้
อันนี้เป็นโตโน่เนี่ยซื้อมาเอง อ่าผู้จัดการโตโน่ชื่อคุณเมย์นะฮะ ค่ะ
เสร็จผมก็ถามเอาแล้วที่โตโน่เนี่ยใส่เสื้อสีดำอะไรอย่างเงี้ย
คือยังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าจริงไม่มีอะไรเลย
ความหมายก็คือคุณโตโน่คิดว่าการใส่เสื้อสีดำเป็นการอะไร
เป็นการไว้อะไรในมุมของเขานะ อ่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย
ทางเจ้าภาพทางเอสุปชัยทางคุณอ้ำ
เขายืนยันชัดเจนว่าจริงใครจะใส่เสื้อสีอะไรไปก็ได้
ใช่ค่ะใช่ เพียงแต่ว่าที่ลงในหมายเนี่ยคือหมายความว่า
แตงโมเนี่ยเขาเป็นคนชอบสีนี้สีโอโรสสีอะไรอย่างนี้

ไม่มีอะไรผิด คือใส่ไปได้ไม่ไม่ ไม่ได้ติดอะไรเลย อืมค่ะ

จริงเมื่อวานเขาบอกมีช็อตแม่กับกระติกจับมือกันด้วยนะคะ ใช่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

ยังไงต่อไป คดีไงต่อพี่ ในส่วนของคดีเนี่ยก็คือจริงจริงตอนแรกอย่างที่คุณดำบอกไปอะ
คือทางแม่นะฮะคือตอนแรกแม่เนี่ยคือเขาจะให้เผาตั้งแต่แรกตั้งแต่วันนี้

แต่ว่าทุกอย่างเขาเปลี่ยนหมายกำหนดการหมดเพราะว่า
พอดีว่าทางฝั่งของทนายกฤษณะเองเนี่ยเขาได้มาออกรายการพี่แล้วมาเจอกับทางอาจารย์เดชา
ก็มีการพูดคุยกันต่อเนื่องนะจนกระทั่งทนายเดชาก็เลยได้มาเป็นที่ปรึกษาทางกฎหมายของทางแม่
หลังจากนั้นทนายเดชาก็เลยคุยว่าจริงแล้วสังคมเนี่ยยังกังขาอยู่
เพื่อเพื่อแบบให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันสิ้นสงสัยไปเนี่ยก็น่าจะมีการแบบขอผ่าพิสูจน์อีกครั้งหนึ่ง
ศพกับที่ตำรวจที่ที่สพนนท์แล้วเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยก็ต้องเข้าสู่กระบวนการคือเมื่อคืนนี้ตอนค่ะ

หลังจากที่มีการไปที่งานของทางฝั่งของแตงโมแล้วเนี่ย

เขาก็พุ่งตรงไปที่บ้านของท่านเลขานุการ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมคือท่านธนกิจ
แล้วก็เอาเอกสารไปยื่นให้เมื่อคืนนี้ตอนสามทุ่ม
แล้วก็มีการขอว่าจุดสงสัยต่างเนี่ยอยากจะให้ยังไง

ท่านก็รับไว้แล้วเมื่อเช้าเนี่ยก็นำเรียนกับทางรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมเรียบร้อย
เสร็จปุ๊บเนี่ยตอนนี้ก็คือออกหมายรับเรียบร้อยหมดแล้ว
เพราะฉะนั้นตอนนี้รอแค่ว่าตำรวจส่งศพมา
ส่งศพมาแล้วก็เดี๋ยวมีการผ่าพิสูจน์กันอีกทีหนึ่งที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์
ซึ่งจะเป็นคนผ่าให้ซึ่งก็มีกรรมการทั้งหมดสี่คนในการดู
หนึ่งในนั้นที่จะเข้าไปนั่งสังเกตการณ์คือคุณหมอหญิงพรทิพย์คุณหญิงพรทิพย์
คุณหญิงหมอพรทิพย์จะเข้าไปดูให้นะครับ
แต่ว่าแกไม่ได้ไปผ่านะแต่แกจะไปเหมือนกับไปไปสังเกตการณ์
ที่ปรึกษาเป็นที่ปรึกษาว่าเออเป็นยังไงยังไงอะไรอย่างเงี้
แต่อาจารย์ที่ผ่าก็จะมีเท่าที่ผมชื่ออาจารย์สารวุฒิหรืออาจารย์คิว
ก็จะเป็นคนที่ผ่านะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ต้องรอดูจากวันนี้ก่อน
ว่ายังไง ถามว่าทำไมต้องรอดูจากวันนี้
เป็นเพราะว่าวันนี้เนี่ยทางแม่เองเนี่ยนะฮะถูกทางฝั่งของนิติเวชเนี่ย
เชิญตัวไป อ่าตำรวจก็เชิญตัวไปไปเจอกันไปคุยกัน ค่ะ
ว่าวันนี้เนี่ยเขาจะมีการโชว์บางสิ่งบางอย่างให้ดู
นะฮะอาจจะเป็นเรื่องของผลทางนิติวิทยาศาสตร์ที่เขามีการตรวจสอบมาแล้ว
หรือว่าอะไรต่างนานาที่ยังคงคุมเคลืออยู่และยังไม่ได้เคยแจ้งแม่หรือแจ้งครอบครัว
น่าเชื่อว่าวันนี้เขาน่าจะแจ้ง
ถ้าเกิดวันนี้แจ้งไปแล้วนะฮะแล้วคุณแม่และทนายความเนี่ยยอมรับได้
ก็อาจจะไม่มีการผ่ารอบสอง
แต่ถ้าเกิดว่ายังติดใจหรือเขามีข้อสงสัยอะไรที่ยังแบบไม่ชอบมาพากล
หรือยังไม่โปร่งใสหรือทำให้คือติดใจอะเอางี้แหละ
ก็อาจจะมีการขอผ่ารอบสอง
ตามที่ได้มีการยื่นเจตจำนงไปกับทางกระทรวง
อีกหนึ่งเรื่องคือทางหญิงหมอพรทิพย์จะเป็นคนที่ถูกดึงเข้ามาในเรื่องนี้ด้วย
เพราะคุณแม่ต้องการให้คุณหญิงหมอพรทิพย์เข้ามาดูแลด้วย
เพราะฉะนั้นคุณหญิงหมอพรทิพย์ก็ต้องมีส่วนในการรับรู้เรื่องนี้ด้วยเหมือนกันว่า
ตอนนี้มันมีเหมือนกับหลายหลายภาคส่วนที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะฮะ ค่ะ
แต่ยังไงซะสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องไปดูเพราะตอนนี้สังคมเนี่ยกังขา
แต่ล่าสุดก็มีข่าวออกมาใช่ไหมมิ้นว่ามันมีคลิปคลิปหนึ่งที่ตำรวจได้ไป
เป็นในคลิปนั้นคือเป็นภาพยังไงนะฮะผู้หญิง
นั่งที่เมื่อวานมิ้นอ่านอยู่ที่นั่งไปหลังเรือแล้วตก
คือเป็นคลิปที่เห็นว่าเรือวิ่งมาแล้วมีคนสองคนอยู่หัวเรือ
แล้วก็เป็นคลิปที่เห็นเหมือนเป็นคนหนึ่งคนอยู่ท้ายเรือ
เป็นลักษณะเหมือนนั่งยองไปแล้วก็ลุกขึ้นมา
ยืนแล้วก็นั่งแล้วก็ยืนแล้วก็หายไป หายไป
คือเป็นคลิปที่ยืนอยู่แล้วนั่งลงแล้วก็ยืนแล้วก็หายไป
แต่ว่าในผืนน้ำเนี่ยมันจะมีเหมือนกับของตกกระทบผืนน้ำ

ซึ่งอันนี้ตำรวจได้ไปแล้วแต่ยังไม่มีใครได้คลิปนี้ไปนะ
ตำรวจส่งให้กับทางผู้เชี่ยวชาญในการไปปรับภาพ
นะฮะไปไปปรับให้มันชัดขึ้น
แล้วก็น่าจะส่งไปสองหน่วยงานด้วยกัน

แต่เขาบอกมันมีสะดุดนี่มิ้น อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่คลิปนี้
ทีนี้คลิปนั้นไม่มีโผล่ออกมาคลิปนั้นไม่มีโผล่ออกมา
คือคลิปต่อจากนี้จะเป็นคลิปที่เขาวิเคราะห์ให้เห็นว่ามันมีวงน้ำกระเพื่อมที่ที่อยู่ตรงเส้นแสงสะท้อนในน้ำเส้นที่สองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ตรงกับเวลาที่เขาบอกว่าใกล้เคียงกับที่เขากำหนด
ใช่ก็อย่างที่ตำรวจสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณตังโม ตกลงไปตกเรืออะไรแบบนี้
คือตอนนี้มินว่าคนแค่รอดูว่า

คือมินว่าประชาชนแค่อยากรู้ว่าหลักฐานที่ว่านั้นน่ะ

เพื่อให้ทุกคนกระจ่างและเข้าใจตรงกันว่าอ๋อ
มันคือแบบนี้มันก็เลยเกิดอุบัติเหตุแบบนี้
แต่เพียงแต่ว่าเพราะมันยังไม่ได้ข้อมูลตรงนั้น

ซึ่งถ้าคลิปนี้ออกมาอาจจะเคลียร์กันหมดว่าอุบัติเหตุ
เพราะตอนนี้เขาบอกยังไม่มีส่วนของฆาตกรรมเข้ามาเกี่ยวข้องฟันหัก

ที่เบื้องต้นเขาออกมาบอกว่าแผลที่ขา
ใช่ไหม หนึ่งไม่ได้ทำให้เสียชีวิตแต่เกิดก่อนเสียชีวิต

เกิดก่อนเสียชีวิตก็ในที่หมายถึงว่า
ส่งไปให้สถาบันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรามาเป็นจุฬาใช่ไหม แล้วก็เป็นศิริราช ใช่ไหมเอ่อ อ่า ใช่แล้วปรากฏว่าคือเขาแจ้งมาแล้วว่าเนื้อเยื่อเนี้ยคือเขาบอกเลยบอกว่าบาดแผลเนี่ย ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ มีศิริราชมีสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่เขาตรวจคู่ขนาน กัน

ทีนี้มันก็ต้องย้อนกลับไปว่าเกิดก่อนเสียชีวิต
จะมีสองจุดคือหนึ่งเนี่ยถ้าถูกทำร้ายบนเรือ
กับสองคือหรือจะเป็นแบบว่าตกมาในน้ำแล้วไปโดน ตาย
ทีนี้ย้อนกลับไปทฤษฎีแรกคือถ้าอยู่บนเรือ ถ้าอยู่บนเรือนะ อ่า
การที่แบบบาดแผลขนาดนี้เลือดมันเยอะมาก
เลือดจะกระจายแบบเยอะ เต็มเรือ เต็มเรือเลย
แล้วเชื่อว่าทางพิสูจน์หลักฐานเองเนี่ย
เขาตรวจสอบเนี่ยเขาจะใช้สารตัวหนึ่งในการตรวจเนี่ย
เป็นแบบเป็นคราบเลยแม้แต่จุดเลือด
เพราะฉะนั้นอันนี้เชื่อว่าทางตำรวจเก็บหมดแล้ว

ไม่มีเลือดแต่มันก็อีก
ถ้าจะมีก็จะมีชาวเน็ต

เพราะก่อนอันนี้เคยมีคนพูดเหมือนกันว่าเอ๊ะเรือมันใช่ลำเดียวกันไหม
เดี๋ยวมีขอบน้ำเงินอีกอันนึงไม่มีอะไรอย่างนี้

ก็บอกว่าไม่มีมีแค่ลำเดียวนี่แหละ

กับเรือใช่ไหมครับมัน
อาจจะมีไขมันหรืออาจจะมีคราบ
แต่ถ้าเกิดมันชำระล้างแบบเรือมันจะวิ่งอยู่ตลอด
เอาไปวิ่งอย่างเงี้ย เขาไปพิสูจน์พิสูจน์ไปทดสอบอะไรกันเนี้ยค่ะ ค่ะ
จำลองอย่างนี้ก็อาจจะ หลุดหายไปได้เหมือนกัน
แต่คุณหญิงหมอพรทิพย์บอกแล้วว่ามันมีวิธีตรวจอยู่
คือตรวจที่กระดูกของร่างคุณตังโม

แล้วก็ตรวจดูได้เลยว่ามันมีวัสดุอะไรที่มันติดอยู่ตรงแผล

มันจะพอรู้ได้ว่าเป็นวัสดุแบบไหน
แล้วมันอาจจะสามารถอธิบายได้ว่าแผลนี้มันเกิดจากอะไร

ซึ่งก็เราถ้าสมมุติแม่มาปุ๊บเราก็จะตัดสัมภาษณ์แม่เหมือนกัน

ใหญ่เลย อาจจะกำลังคุยเจรจาแต่ว่าคุณหญิงหมอก็อยู่ด้วยใช่ไหมคะ
ไม่อยู่ฮะวันนี้คุณหญิงหมอไม่ได้เข้า

แต่คุณแม่จะตัดสินใจวันนี้ป่ะคะหรือไม่
คือตำรวจอะนัดวันนี้ก็เลยเข้าไปวันนี้ก่อน

แล้วตกลงคือคุณหมอต้องรอตัดสินใจด้วยไหม
คุณหญิงบอกว่าก็ในเมื่อถ้าเกิดว่าคุณแม่ต้องการให้ให้
ให้หมอเข้าไปอยู่ตรงนั้นด้วยเนี่ย
ก็ต้องรอคุยพร้อมกัน

ตัดสินใจไม่ได้ว่าจะจะจะจะจบหรือไม่จบ

แต่ทุกอย่างเป็นไปได้หมด ทุกอย่างเป็นไปได้หมด ค่ะ
ไม่รู้ว่าวันนี้เนี่ยสุดท้ายแล้วคุณแม่คุยกับตำรวจ

แล้วคุณแม่จะแบบพอใจกับสิ่งที่

แล้วก็อาจจะมีการยุติในการผ่ารอบสองหรือเปล่า

อืมค่ะอะก็ติดหน้าจอไว้ก่อนแล้วกันนะคะ
รับรองว่าถ้ามีก็มีอัปเดตให้คุณผู้ชมฟังแน่นอน

ใหญ่ใหญ่ไม่แพ้ของคุณตังโมเลย
จากกรณีที่เป็นรถทัวร์ค่ะ
พุ่งชนกับต่อหม้อสะพานที่จังหวัดสระบุรีแล้วโอ้โห

คือมิ้นแทบมิ้นดูแล้วมิ้นแทบรู้สึกว่าแบบ
นี่มันเคยเป็นรถทัวร์มาก่อนนี่ดูดู

คือพุ่งชนต่อหม้อสะพานยกระดับแบบ
สภาพรถทัวร์เหมือนเป็นเศษเหล็กจริงอะค่ะ

แม่ออกมาแล้วเหรอแม่ เราขอตัดเลยได้ไหม

เคสนี้เสียชีวิตทันทีในวันเกิดเหตุหกศพ
แล้วล่าสุดวันนี้อัปเดตว่าเสียชีวิตเพิ่มเป็นแปดศพแล้วคือ
คนที่นั่งอยู่ในรถเนี่ยกระจัดกระจายอยู่เกลื่อนถนนไปหมดเลยค่ะ
แล้วก็บาดเจ็บอีกประมาณยี่สิบกว่ารายได้

สุดท้ายวันนี้ตำรวจออกมาแถลงว่าคนขับเสพยาบ้า

เจอยาบ้าแล้วคนขับก็ยอมรับสารภาพว่าเขาเสพยาบ้ามาแล้วเขาเผลอหลับใน
เขาบอกเขาวิ่งมาเลนขวาใช้ความเร็วคือแปดสิบเก้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงต่อชั่วโมงใช่ไหม
ใช่คือโอ้โหคนคนขออนุญาตนะคะคนประนามแบบ
คนประนามหนัก แปดค่ะ ตอนนี้กี่ศพแล้วน้อง แปดศพแล้วอะ
กว่ายี่สิบรายซึ่งคนขับเนี่ยเขาเป็นคนขับมือสองปกติเวลารถทัวร์แบบนี้ค่ะที่ขับทางไกลอะ
จริงนี้เป็นรถทัวร์สายกรุงเทพสุวรรณภูมินะคะ
ก็คือจังหวัดที่เกิดเหตุอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี
ขออนุญาตตัดไปที่แม่เลยได้ไหมฮะไปไปกันก่อนค่ะเดี๋ยวกลับมาเล่าข่าวอื่น

มีประเด็นไหนติดใจอีกไหมคะ
บาดแผล

เพลียมากมาก

ได้ค่ะทนายเดชาครับหลังจากที่เราได้ดูได้ฟังผลการชี้แจงของทางเจ้าหน้าที่นิติเวชและตำรวจแล้วนะคะณเวลานี้เราเคลียร์ข้อสงสัยได้บ้างหรือยังคะ ครับแยกออกไป
สามส่วนนะฮะส่วนแรกเป็นเรื่องเกี่ยวกับหมอนิติเวชตำรวจ
ทุกข้อสงสัยที่คุณแม่ถามเนี่ยหมอนิติเวชตำรวจเนี่ย
ก็ได้ตอบคำถามทุกคำถาม นะครับนะอะไรต่างนะ
ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องที่อะไรถูกตีหัวใช่ไหมนะนะ
แล้วก็ตา ฟันหลอฟันหักนะ นะครับนะ ฟันฟันหลอ
บาดแผลต่างอะไรต่างเนี่ยนะก็ เราก็ได้ดูได้อะไรต่าง
แล้วก็ไม่ไม่พบว่ามีการฟันหัก ตามที่เป็น ข่าวทางโซเชียลก็ไม่พบ
ฟันก็ปกตินะ นะครับแล้วก็เรื่องการทำร้ายร่างกายต่างๆเนี่ย
ไม่มีนะครับอันนี้ก็คือหลักนะ เท่าที่เราจะพอพูดได้
นะครับในส่วนในส่วนของหมอ ส่วนของการสืบสวนเนี่ยนะครับ
วันนี้ก็มีทั้งผู้บัญชาการโฆษกตำรวจนะผู้การสืบภาคหนึ่ง
แล้วก็ คณะตำรวจอีกประมาณเท่าที่จำได้ประมาณสิบหกคนเนี่ย
ก็ก็อธิบายว่าได้ทำการสืบสวนไปแล้วเนี่ยพยานน่าจะประมาณเกือบ
ร้อยปากแล้วเก้าสิบห้าปากเนี่ย นะครับ กล้องวงจรปิดนี่ก็มากมาย
เยอะแยะมากมายนะจัดเป็นกลุ่มนะครับนะฮะแล้วก็คลิปต่างต่าง
ทางโซเชียล น่าจะเป็นร้อยมาเกือบเกือบสองร้อยคลิปอะไรต่างเนี่ย
ก็เอาไปวิเคราะห์ไปอะไรหมดนะครับการสืบสวนแล้วก็
ปัจจุบันนี้ก็ยังทำการสืบสวนอยู่นะครับ นะนะครับยังกำลังสืบสวน
ทั้งพยานบุคคลพยานเอกสารพยานวัตถุพยานผู้เชี่ยวชาญ นะ
ที่จะมาประกอบสำนวนก็คือสรุปตอนนี้ง่ายๆตำรวจยังไม่มีการสรุปคดีนะครับว่า ข้อหาอะไรๆต่างๆเนี่ยตอนนี้ก็มีแค่ข้อหาประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะก็คือโดยภาพรวมแล้วเนี่ย
เราฟังแล้วตำรวจก็ชี้แจงหมดแล้ว นะไม่มีอะไรที่เป็นความลับที่เขายัง
ไม่ได้แจ้งให้เราหลักหลักประมาณนี้ครับนะครับนะฮะ
แล้วก็ตำรวจบอกว่า รอผลต่างๆรอคำให้การรอกล้อง
รอผลพิสูจน์พอถอต่างถ้ามีพยาหลักฐานไปถึงใครบนเรือ
ก็จะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มถ้ามีพยานหลักฐานไปถึงนะนะครับ
หลักๆประมาณนี้ครับ ในส่วนของแผลขนาดใหญ่ที่อยู่ที่ต้นขาค่ะ ครับ
ที่ก่อนหน้านี้ทางตำรวจเองก็บอกว่ามีการเอาชิ้นเนื้อไปตรวจที่ ครับ ผลออกมาหรือยังแล้วเป็นจากวัตถุสิ่งใดคะ
ก็คือแล้วที่ที่บอกว่าแผลลึกไปถึงกระดูกใช่ไหม
ก็ดูภาพดูอะไรแล้วเป็นไงไม่เป็นความจริงนะ
เอ็นครับ ฮะ มันเป็นเอ็น เป็นเอ็นไม่เป็นความจริงที่ลึกไปถึงกระดูก
ไม่เป็นความจริงแล้วก็ตรวจแล้วก็ไม่มีเศษโลหะ ใช่ไหมไม่มีอะไรเลย
นะครับนะครับส่วนการเน่าเปื่อยเป็นไปตามปกติ ไม่พบอะไร
นี่เขาเรียกอะไรรอยช้ำรอยช้ำนะตามที่เป็นข่าวนะ
ไม่ไม่พบนะครับ การเน่าเปื่อยตาถลนลิ้นจุกปาก นั้นก็เป็น
เรื่องปกติ เรื่องปกติ เออนะครับนะแล้วก็
นี้แล้วคุณแม่ยังจะยืนยันในการนำร่างของคุณแตงโมไป
เอ่อผมได้คุยกับคุณแม่แล้วนะครับ
คุณแม่ได้ไปยื่นเรื่องกับเลขาลำตีว่าการกระทรวงยุติธรรมอันนั้นก็
ดำเนินการต่อไปเพื่อความโปร่งใสโดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
และ นิติเวชตำรวจก็ยินดีเพื่อความโปร่งใส นะครับ
ให้นิติวิทยาศาสตร์แล้วก็ให้ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ดำเนินการต่อไปนะครับเพื่อความโปร่งใสนะครับ
ของสังคมเพราะหลายคนก็ยังคางใจเกี่ยวกับเรื่อง

ถ้าถ้าผลมันใกล้เคียงกันก็คงจะไม่มีผลต่อรูปคดี
แต่ถ้าเกิดว่าผลมันขัดกันก็ขึ้นอยู่กับพนักงานสอบสวน
ว่าจะเลือกผล การชันสูตรพลิกศพของ ที่ไหนนะครับ

นะครับเพื่อไขข้อข้องใจของสังคม

คือเขาไม่ได้บอกนะครับว่าเกิดจากอะไร

เขาบอกว่าเป็นของมีคมแต่ไม่สามารถบอกได้ว่า
เกิดจากใบพัดเรือหางเสือหรืออะไรไม่ได้บอก

ก็บอกว่าเป็นของมีคมแต่ไม่ได้บอกเป็นไร

แต่ไม่สามารถจะระบุได้ว่าเกิด
ผมได้คุยกับผู้การสืบของภาคหนึ่งแล้ว ต้องไปเอาพยานหลักฐานอื่น
มาประกอบ กับบาดแผล นะครับคำถามนี้ที่ท่านถามผมได้ถาม
ก็ไปนำพยานหลักฐานอื่นมาประกอบ
พนักงานสอบสวนแล้วก็ ผู้การสืบสวนภาคหนึ่งยังไม่ได้สรุปครับ
อย่างอย่างระหว่างรวบรวมอยู่ตอนนี้รอผลพอถออีกสิบเก้ารายการ
แสดงว่าเยอะมาก สิบเก้ารายการนั้นคืออะไรบ้างอะคะทางเจ้าหน้าที่ได้บอก เออ
ก็เยอะแยะไปหมดนะครับนะเอ่อไม่ว่าจะเป็นชิ้นเนื้อ
ไม่ว่าจะเป็น เป็นบุรีกล้องวงจรปิดไอ้กล้องหน้ารถ
กล้องวงจรปิดหรืออะไรต่างนะเยอะแยะอีกหลายรายการครับ
จะส่งน้องร่างน้องแตงโมไปที่ศูนย์วิทยาศาสตร์เมื่อไหร่ครับที่
อันนี้ก็เดี๋ยวจะปรึกษาคุณแม่ก่อนนะครับปรึกษาคุณแม่ก่อนว่าจะ
นำศพไปเมื่อไหร่อย่างไรนะครับนะครับเพราะว่าคุณแม่เนี่ย
เพิ่งเสร็จจากงานศพเหนื่อย เหนื่อยไหม เหนื่อยมากคุณแม่เหนื่อยมาก
ก็ขอคุณแม่พักก่อนว่าจะเริ่มเมื่อไหร่คุณแม่เหนื่อยนะครับ
ครับวันนี้เนี่ยชี้แจงของแพทย์นิติเวชเนี่ยได้ชี้แจงขั้นตอนตั้งแต่แรกที่ คุณแตงโมมาถึงที่สถาบัน
และมีการบันทึกภาพก่อนที่จะใช้มีดในการชันสูตรนี่มีการชี้แจงละเอียดครบถ้วนไหมครับ ครับ
นี่เป็นคำถามที่ดีมากนะฮะ เหตุที่มันมีเรื่องดราม่าทางโซเชียลเนี่ย
เพราะว่าอะไรไหมภาพที่หลุดรอดออกไปเนี่ย
เป็นภาพที่ยังไม่ได้ทำความสะอาดศพ นะครับมันก็มีอะไรติดอะไรต่างต่างเนี่ย
มันก็เลยเกิดดราม่ามีรอยอะไรนะฟกช้ำอะไรเหมือนถูกทำร้ายร่างกาย
แต่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาได้ถ่ายภาพก่อนและหลัง เอ่อ
ในการชนะสูตรพลิกศพเขาเนี่ยเขาได้ทำการทำความสะอาดหมดนะครับ
นะตามขั้นตอนของนิติวิทยาศาสตร์ นะครับ
เพราะฉะนั้นภาพที่ปรากฏทางสื่อที่มีร่องรอยนะฟกช้ำ
เหมือนถูกทำร้ายร่างกายถูกขวดอะไรวายถูกตีหัว
อะไรต่างเนี่ยมันเป็นภาพที่มันติด อะไรต่ออะไรต่าง
ขยงขยะในน้ำอะไรมาซึ่งเป็นภาพที่ยังไม่ได้มีการทำความสะอาด
นะและหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเพื่อจะพิสูจน์ว่า
ทั้งร่างกายทั้งใบหน้า นะลำตัวทั้งหมดเนี่ยถูกทำร้ายร่างกายหรือไม่เนี่ย
วันนี้เขาได้อธิบายอย่างชัดเจนว่า เขาได้ทำการทำความสะอาด
แล้วก็อะไรลอกนะ ลอกหนังทั้งหมดออกมา มันจะออกมาเลย ลอกหนัง มันเสีย
จะเห็นเลยว่าไงไม่มีรอยช้ำเลยเขาอธิบายอย่างละเอียดวันนี้
วันนี้แพทย์ทั้งหลายคนนะ รวมทั้งหมอคนที่ผ่าด้วย
คำคำอธิบายเนี่ยตอนนี้ ชี้แจงไปยังทางคุณทางคุณทนายกับคุณแม่หรือยังครับว่า
สาเหตุการเสียชีวิตของน้องแตงโมเกิดจากอะไรครับ
จมน้ำตายครับคือขาดอากาศนะครับนะนะฮะ
ส่วนบาดแผลที่บริเวณที่ขาถ้าจำไม่ผิดด้านขวาใช่ไหม
อันนี้ไม่ได้ทำให้ตายแล้วก็ไม่ได้ลึกถึงกระดูกนะ
เพราะฉะนั้นข่าวที่แชร์ทางโซเชียลนั้น
อันนั้นไม่เป็นความจริงวันนี้ได้เห็นแล้วนะ

ผมอยากจะฝากว่าให้สงสารคุณแม่นะ
ถ้ารักแตงโมจริงเนี่ยอย่าไปปล่อยข่าวอะไรที่เราไม่รู้ที่มาที่ไป
แม้กระทั่งคลิปที่ว่าอะไรเหมือนดึงผมใช่ไหมอะก็
วันนี้ก็ชี้แจงแล้วว่าคลิปนั้นเป็นการถ่ายหลังจาก

แล้วโดยผู้สื่อข่าวสำนักข่าวแห่งหนึ่งนะก็ผมไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่า
เหล่านี้มันจะเป็นเรื่องของเฟคหมดเลย ฟันหักก็ไม่มีจริง ฟันวันนี้เขาได้เปิดปากให้ดูเป็นไง
สวยดี สวยดี ฮะเป็นไง ฟันอยู่ครบทุกซี่ ไม่มีฟันหักเลยแม้แต่ซี่เดียว นะครับนะ
วันนี้ดูหมดเลยทุกอย่าง อันนี้ดูจากรูปหรือดูจากศพหรือร่าง เอ่อศพไม่ได้ดูครับดูจากภาพถ่ายศพเลยครับนะครับนะ

ก็ นั่นแหละครับวันนี้ได้มีการพูดคุยกันแล้วเนี่ยนั่นหมายความว่าตัว คุณทนายทั้งสองท่านรวมถึงคุณแม่เนี่ย ก็น่าจะทราบแล้วใช่ไหมครับวันนั้นเกิดอะไรขึ้นกับคุณแตงโมแต่จะเปิดเผยได้ไหมครับ อันนี้มันเป็นเรื่องภายในสำนวนก็คงจะไม่ไม่
ไม่นั่นตำรวจเขาขอร้องไว้ ทราบแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นบนเรือนะฮะ

นะ เออ
แต่ก็ยืนยันว่าไม่มีการทำร้ายร่างกายกัน

นะไอ้พวกหลักฐานที่พอถออีกสิบเก้ารายการเนี่ย

แต่ผมคุยกับท่านผู้บัญชาการแล้วนะครับว่ามีเขากำลังรวบรวมพยานหลักฐานอยู่นะถ้าถ้า ไปถึงนะฮะ

ให้มันสิ้นสงสัยแล้วก็คลายข้อกังขาสำหรับสังคม
เพื่อเป็นการเปรียบเทียบระหว่างสองสถาบันเลยว่า
แล้วก็ข้อเท็จจริงออกมาอย่างที่ทนายเดชาบอกไปเนี่ย
แต่ถ้าสังคมยังสงสัยเนี่ยก็จะส่งให้ทาง
ฝั่งของกระทรวงยุติธรรมส่งให้ทางสถาบันนิติวิทยาศาสตร์

โดยที่มีคุณหญิงหมอพรทิพย์เข้ามาเป็นส่วนร่วมด้วย
เพื่อคลายข้อกังขาทั้งหมด
แต่เบื้องต้นก็บอกว่ายังไม่รู้ว่าจะส่งศพคุณตังโมเนี่ย

ซึ่งเขาบอกว่ามีการลอกหนงลอกหนังที่มันมันจะเสียออกไปแล้ว
ไม่สวยงามก็ต้องลอกเข้าไปดูข้างในว่า
มันมีรอยช้ำที่กระแทกหรืออะไรหรือเปล่า

บาดแผลที่โคนขาที่บอกลึกถึงกระดูก

แล้วก็ไม่ใช่ไปทำให้เป็นถึงเป็นสาเหตุการตายได้
ใช่เพราะไม่ได้ตัดเส้นเลือด
เราต้องโฆษณาก่อนแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา
ผิวแลดูกระจ่างใสบริ้ง
อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องอัปเดต
ไม่แพ้เรื่องคุณตังโมคือเรื่องรัสเซียยูเครน

เพราะว่ามินว่ามันค่อนข้างกระทบทุกคน

โรงงานรถบางโรงงานนี่คือหยุดผลิตเลยนะ หยุดเลย
อย่างพอสนี่แบบประกาศมาจะหยุดผลิตเนี่ย

เพราะว่าตอนนี้คือมันยังไม่หยุดอะค่ะ
เพราะว่ารัสเซียกับยูเครนยังยิงกันอยู่ไม่หยุดเลย
แม้กระทั่งแม้กระทั่งจะมีการเจรจากันไปสามรอบ

ศูนย์เพื่อการรักษาสันติภาพและความมั่นคงระหว่างประเทศค่ะ
แล้วก็เขามีประเด็นว่า
มันมีกลุ่มผู้ลิภัยเขามารออยู่ตรงนี้
เพื่อจะข้ามไปโปแลนด์ข้ามไปโรมาเนีย
ประชาชนก็โดนลูกหลงไปด้วย
ล่าสุดทางโปแลนด์เองก็ออกมาเคลื่อนไหว

จะไม่เอาทหารเข้าไปยุ่งเรื่องของรัสเซียกับยูเครน

ถ้าสมมุติว่ารัสเซียใช้อาวุธเคมีเมื่อไหร่

ก็สั่นเลยแบบเพราะมันอากาศรู้สึกจะติดลบด้วยว่ะเนอะ
ไม่คือเขาสั่นเพราะผมว่าเขาไม่สบายคนนี้

เขาบอกรัสเซียตอนนี้รัสเซียตอนนี้น่าจะทำอะไรก็ได้

เยดิวเยดิวนี่ไง
ยายดิวอลิสราสคริปต์อยู่ไหนวะ
เขาบอกเสิร์ฟลุคสวยบนเครื่องบิน

ภาพมา เขาไปแล้วไงแม่เขาเตรียมไปแล้ว
นางจะไปแต่งงานเหรอ?
ยังไม่แต่เขาคือหลายว่าเขาแซวว่าไปเที่ยวอีกแล้ว
ซึ่งเขาบอกว่าถูกขอแต่งงานไปเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเนี่ย
ตอนนี้นะยังขึ้นแท่นว่าที่เจ้าสาว
นะสก๊อยรัชเชอรี่บอกอุ๊ยแม่หนูชอบมากว่ะ
เผลอปุ๊บตบไง เธอจำไม่ได้ก็เมื่อก่อนมาอยู่กับฉัน นางเดือดไง
จำได้เมื่อก่อนนี้เออเป็นลูกสาวโดยตรงของฉันนะ
ปรากฏว่าเมื่อก่อนตบคนจะแบบโอ้โหอันดับต้นเลย
พร้อมกับออกเดินทางท่องเที่ยวอีกครั้งหนึ่ง
แต่ครั้งนี้จะไปเที่ยวไหนต้องรอนางรีวิว

เวทเหรอเธอใช่ว่าไม่เวทนะ ไม่เวทไม่เวท ไม่ใช่อะไรไว้ใช่ป่ะคะ ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
อันนี้เป็น

เป็นคนที่มีวินัยในการออกกำลังกายมากแบบมากจริง
เป็นไอดอลด้านการออกกำลังกายของทุกคนเลยก็ว่าเป็นเหมือนแบบกิจวัตรประจำวันของนางอะ
ใช่คือเหมือนเขาเป็นครอบครัวออกกำลังกายเลยก็ว่าได้ค่ะอย่างจริงจริงตอนที่เหมือนเขาแบบ
คลอดลูกใหม่เขาก็เหมือนอุ้มลูกแล้วออกกำลังกายไปด้วยอะไรอย่างนี้
ฟนนางก็เป็นคนที่ชอบออกกำลังกายด้วยไหมล่ะ ซึ่งชีวิตกลายเป็นดีเนาะ แล้วคือถูหุ่นดีมาก
ปิดเบรกปิดเบรกเดี๋ยวกลับมา เดี๋ยวกลับมาครับ
กลับมากับข่าวใส่ไข่ฮะนะครับเดี๋ยวไปพบกับคุณอุ๋ยกับคุณมิ้วนะ
ว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปตามกันต่อเรื่องของคุณแตงโม ไม่ต้องวิ่งไปนู่นแล้วนะวันนี้
ต้องวันนี้พี่มิ้วมาค่ะ โอเค โอเคสวัสดีฮะ สวัสดีค่ะ
ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา
โอเคโอเคสวัสดีค่ะ